พิธีสู่ขวัญข้าวเป็นประเพณีของชาวนาที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา
โดยเฉพาะชาวนาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เคร่งครัดและยึดถือธรรมเนียมการบูชาแม่โพศพ
ที่คอยปกปักรักษาผืนนาให้อุดมสมบูรณ์
ดังนั้นพิธีสู่ขวัญข้าวจึงเป็นพิธีกรรมหนึ่ง
ที่แสดงออกถึงความกระตันยูรู้คุณแม่โพศพ
จะต้องบำรุงขวัญด้วยมีคติความเชื่อที่เกี่ยวกับขวัญว่า
จะอยู่กับสรรพสิ่งแม้แต่ธรรมชาติอย่างข้าว
การทำพิธีสู่ขวัญก็เป็นการบำรุงขวัญข้าว
ให้อยู่กับข้าวจะได้เจริญงอกงาม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมห